คู่แรกที่ถ่ายทอดไปแล้วทางหน้าจอไทยรัฐทีวีนะครับชลบุรีก็ยังคงรักษารอยต่อนะครับ
การนำห่างการท่าเรือเอาไว้ได้อีกหนึ่งสัปดาห์ครับ เจอกรมทางหลวงนะครับชลบุรีในชุดสีน้ำเงินนะครับ
เปิดบ้านพบกับทีมอันดับแปดผู้มาเยือนอย่างกรมทางหลวงซึ่ง เกมนี้กรมทางหลวงก็มีผู้เล่นติดโทษแบนสามคน
แล้วก็เจ็บอีกสี่คนด้วยนะครับแต่ก็จัดผู้เล่นชุดที่ดีสุดลงมาเล่นเกมรับเจอกับ
ชลบุรี ชลบุรีก็บุกอยู่พักหนึ่งเลยนะครับ จนกระทั่งในช่วงนาทีสิบห้า ค่ะ
ยิงเสียบเสาไกลหนึ่งต่อศูนย์ครับ
จากนั้นครึ่งหลังครับนาทียี่สิบสามจากลูกฟรีคิก
กิษดาเปลี่ยนจุดนะครับให้กับทางเดียโกนูเนส
ยิงยัดเข้าไป แล้วก็ไปฉลับผู้เล่นของกรมทางหลวงนะครับ
สุดท้ายเนี่ยบอลไปโดนอธิชัยผู้สวัสดิ
พยายามจะเคลียร์ออกมาครับแต่ไปโดนพาฮิยะจันแถม
ผู้สาประตูทีมเดียวกันก็เข้าตัวตัวเองไปนะครับ
แล้วก็โรมันโดครับทำให้กรมทางหลวงมีความหวังขึ้นมา
เพราะว่านาทีสามสิบ กดลูกนี้นะครับทะลุกำแพงมาเลยครับ
ยิงฟรีคลิกไล่มาหนึ่งต่อสองแต่สุดท้ายไม่มีสกอร์เพิ่ม
ชมบุรีชนะสองต่อหนึ่งเก็บเพิ่มเป็นห้าสิบสามแต้ม
ทิ้งห่างการท่าเรือ หก คะแนน แต่ท่าเรือนั้นจะลงสนามในเวลา หกโมงเย็นนะครับ
และกรมทางหลวงมียี่สิบห้าแต้มอยู่ที่แปดครับ
ซึ่งณตอนนี้นะคะมี สาม คู่ที่กำลังถ่ายทอดสดผ่านทางแอปพลิเคชัน
ก็มีนนทบุรีที่เจอกับสมุทรสาครนะคะมเกษมบัณฑิตเจอกับพัทยาไทเทค
มีห้องเย็นท่าข้ามนะคะเจอกับนครราชสีมาเดอร์มอลวีวันค่ะ
สุราธานีเจอกับราชนาวีนะคะแล้วก็การท่าเรือเจอกับศรีสะเกษค่ะ